เสียแป้งนะครับหลังจากคลิปออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็อัดมาเนี่ยไม่ได้มีแค่คลิปเดียว
ล่าสุดมาสองคลิปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ฮือฮาเลยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเสี่ยแป้งนั้น ยังอยู่ที่ไหนนะครับ ค่ะ อืม
ดูจากคลิปแรกที่เสียแป้งเนี่ยนะครับได้เผยแพร่ออก มานะครับหลายคนบอ กว่า สังเกต นะสภาพ ภูมิประเทศด้านหลัง นะครับสถานที่ที่ทาง เสียแป้งอยู่เนี่ย อาจจะไม่ใช่ ประเทศไทย หรือเปล่า สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคน วันนี้ผมก็ ขอบพระคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจผมค่ะ อืม
แป้งครับได้อัดคลิปเผยแพร่สู่สาธารณชนก็จะเห็นสภาพโดยรอบนั้นเป็นสวนปาล์มน้ำมันที่ล้อมรั้วด้วยลวดหนาม นะครับและตาข่าย
ซึ่งสวนแบบนี้จะพบมากในพื้นที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะหลบหนีอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ที่ติมอร์เลสเต้นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในภูมิภาค อาเซียนนี่แหละนะครับอยู่ทางนู้นนะฮะ หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซียนะฮะ แหล่งข่าวบอกด้วยว่าเป็นไปไม่ได้นะอืม ค่ะครับที่เสียแป้งนั้นจะเข้าประเทศมาเลเซียได้ครับเพราะว่ากฎหมายค่อนข้างเข้มงวดนะครับขณะที่ทางลุงเอียดนะครับ คุณอืม
ยดเส้งเอียดซึ่งเป็นอดีตจอมโจรขุนโจรทางภาคใต้ ก็บอกว่า ไม่ทราบว่าเสียแป้งนั้นกบดานอยู่ที่ไหนแต่ดู จากสภาพแวดล้อมและต้นไม้ที่อยู่ใน คลิป ยืนยัน ว่า ไม่อยู่บนเขาแล้ว ซึ่งสภาพแวดล้อม ที่เห็นนั้น เป็นลักษณะสวนปาล์ม เล็ก ซึ่งมีอยู่ทุกที่ในพื้นที่ทุกคนที่ให้กำลังใจ ผมและ ที่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าคนแก่ไม่ ว่าลุงป้า นาผมก็ขอขอบคุณ มากๆครับ ที่ผมไม่มี แรง สู้ ต่อไป ผมไม่ได้รับ ความเป็นธรรม อืม ค่ะภาคใต้ นะครับ ก่อนหน้านี้ครับลุงเอียดก็เคยขอเป็นคนกลางนะฮะการที่ผม

ดำเนินต่อไปนะคะไล่ล่าเสียแป้งซึ่งวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังพูดถึงนะคะว่าที่อยู่พิกัดที่อยู่ของเสียแป้งเนี่ยคือก็ยังคงยืนยันนะคะว่ายังอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ยังฝากไปถึงเอ่อเสียแป้งด้วยว่าถ้าหนีต้องหนีไปตลอดชีวิต ไม่ไหวนะต้องเข้ามามอบตัวน่าจะดีกว่านะคะพลตำรวจเอกต่ครับ อศักดิ์สุขวิมลค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพูดถึงเอ่อเสียแป้งบอกตำรวจเนี่ยตอนนี้รู้แล้วนะคะวันไหนเวลาไหนที่เสียแป้ง

สั่งลงโทษทางวินัยและอาญาด้วยค่ะ ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าเสียแป้งติดต่อขอมอบตัว ท่านผบตรบอกไม่เป็นความจริงมีเพียงญาติของเสียแป้งเท่านั้นแต่ถ้าเสียแป้งติดต่อขอมอบตัวในฐานะผบตรขอยืนยันเรื่องความปลอดภัยและจะไม่มีการวิสามัญแต่ถ้าการจับกุมมีการต่อสู้กันตำรวจก็จะมีการใช้ดุลยพินิจค่ะ มันก็จะ
กระแสข่าวที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะตอนนี้ที่มีการพูดถึงการทำงานของตำรวจในเชิงตำหนิมีทั้งตำหนิมีทั้งให้กำลังใจนะคะเอ่อเสียแป้งนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าเป็นเพียงคนกลุ่มน้อยรวมทั้งที่มีนักการเมืองออกมาตำหนิการทำงานของตำรวจ ก็มองว่ากลุ่มคนเหล่านั้นไม่เคยเข้ามาอยู่ในพื้นที่และไม่ทราบการทำงานของตำรวจซึ่งทั้งสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมนั้นมีอุปสรรคเยอะมากยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีปัญหากับชาวบ้านและก็ไม่ได้บก
แต่ไม่มีที่ไม่มีใครตั้งเป้าจะไปตลอดชีวิตครับถ้าเขาไม่มั่นใจก็

ขอให้มอบตัวแล้วยังมั่นใจว่าอยู่ในประเทศไทยคุณกาย

แต่ว่าคือเอาจริงเนี่ย

แต่ว่าหลายคนที่ดูเรื่องของใช่ไหมครับ
ฉากหลังสถานที่ที่ทางเสียแป้งเนี่ย

ต่างๆนานานะว่าอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับ

ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัดนี่แหละก็สะท้อนมา

เพราะว่ามันเป็นปัญหาต่อวิถีชีวิต

เจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าทางเสียแป้งนั้น

น้ำตกท่าช้างน้ำตกหม่อมจุ้ย
ที่อำเภอตะโหมดในจังหวัดพัทลุงนะครับ
ทำงานกันก็ยากลำบากในส่วนของตำรวจนี่ก็เห็นใจนะครับ

ขณะที่ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลตะโหมด

บอกว่าหากตำรวจไม่ถอนกำลังออก

ไม่น้อยกว่าสามหมู่บ้านด้วยกันนะครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำ

เนื่องจากว่าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็จะออกไปหาปลา
ก็ถูกสั่งห้ามในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ
ขาดรายได้ทั้งที่คนร้ายเนี่ย
หลบหนีไปแล้วด้วยก็จะยิ่งสร้างความขัดแย้ง
ระหว่างทางเจ้าหน้าที่รัฐกับทางกลุ่มชาวบ้าน
ก็ขอให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งถอนกำลังออกจากพื้นที่

ใช่ค่ะแล้วถ้าย้อนกลับไปดูถึงคลิปที่เสียแป้งปล่อยออกมาสองคลิปเนี่ย
เราก็จะพบว่าทั้งสองคลิปเนี่ยมีชื่อของจรวด
หรือว่านายสิทธิเดชนะคะที่เสียแป้งเนี่ยบอกว่าคนนี้แหละเป็นต้นเหตุของเรื่อง
แล้วก็ได้รับการประกันตัวเพียงคนเดียวจากคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

จรวดนี้เป็นใครนะคะ ได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีที่แรกที่เดียวเลย
โดยคุณออสซี่ดนระวีสุดพุ่มเนี่ยไปสัมภาษณ์เปิดใจมานะคะ
นายสิทธิเดชทรงเดชะหรือนายจรวดเนี่ย
ได้คุยกับผู้สื่อข่าวของเราถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วเล่าให้ฟังเป็นฉากแบบนี้ค่ะ
ในมุมของเขาเขาบอกว่ากรกฎาคมปีหกสอง
มีผู้ชายแปดคนบุกมาที่บ้านถามว่าใช่จรวดไหมเนี่ยนะคะ
เอาหลักฐานมาดูหน่อยขอดูใบอนุญาตนะคะ
จรวดก็เอาใบอนุญาตพกปืนมาให้ดู
สักพักหนึ่งผู้ชายกลุ่มนี้ก็ล็อกตัวเขา
เอาปืนจี้แล้วพาขับรถออกไปจากบ้าน
ชายชะกันกลุ่มนี้บอกกับเขาว่ามาทวงค่ายาเสพติด
แล้วบังคับให้เขาโทรหาพ่อให้เอาเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท

แล้วปรากฏว่าช่วงที่เกิดเหตุ
พ่อในจรวดเห็นภาพนั้นที่มีผู้ชายชะกันพาในจรวดขึ้นรถ
เขาดูเห็นจากกล้องวงจรปิดก็เลยรู้ว่า นายจรวดถูกอุ้มไป
ก็เลยโทรขอความช่วยเหลือกับอายการบอย
ไปฟังเขาเล่าช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
จรปิดคือเหมือนตำรวจเรียบประมาณนั้นนะครับ ก็ก็
จังหวัดไปบ่อยโตตาม ผู้ขับหรือว่ารองผู้

ก็ไปกับมันเนี่ยไม่ไม่ปิดหน้าคนเดียวมันเดิน

เพิ่งเห็นทีหลังเพราะว่าทีแรกก็คือปิดหน้าทั้งหมด
อ่าตึงก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาช่วยเคยหรือว่า
เรื่องปันปลือเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะว่าผมเองก็เพราะว่า
ก็ว่าให้ลงจากรถนี่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกัน

ก็เล่ามาถึงตอนที่ไปช่วยเสร็จนะคะ
หลังลงจากรถเกิดการปะทะกันขึ้นสุดท้าย
กลุ่มของเสียแป้งเนี่ยพานายจรวดไปส่งบ้านอายการบอย

นายจรวดถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่
ซึ่งเขาบอกเขาแปลกใจว่าจะไปแจ้งความที่ตัวเองถูกอุ้มไปเรียกค่าไถ่
แต่กลับถูกแจ้งข้อหากลับ
ทีนี้ในส่วนความสัมพันธ์กับเสียแป้งเนี่ย
นายจรวดบอกว่าไม่ได้สนิทสนมกัน
ก็เพียงรู้จักกันผิวเผินตามภาษาวัยรุ่นคนพัทลุง
ยืนยันว่าไม่ได้หลอกใช้หรือหักหลังเสียแป้งค่ะ
คิดว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าพอผมไปลอกใจเพราะผมไม่ได้รู้จักเลยกับเด็กวัยรุ่นนะ เออ ตึงหญิงมันผม บันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพอไม่รู้จัก อ่า ถ้ารู้จักก็ถ้าว่าอันก็คือด้านนี้แต่ว่าคนนั้นผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพอไม่รู้จัก ร้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เออพอไม่รู้จักแน่นอน ส่วนที่เสียแป้งนะคะอ้างตัวว่าเป็นต้นเอ่อเขาเป็นต้นเหตุให้ถูกจับกุม
นายจรวดบอกอยาก จะขอโทษเสีย แป้ง พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง

แต่ก็ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น

ที่กล้าบุกเข้าไปช่วยเหลือในวันนั้น
จนทำให้เขามีชีวิตรอดค่ะ

คือถ้าดูในคลิปเนี่ยนะฮะ
เสียแป้งที่อัดคลิปเนี่ย

นะครับคนหลายต่อหลายคนนะนะครับค่ะ

อายการบอยใช่ไหมที่อยู่ขวามือของหน้าจอ

มีการพูดถึงทางดาบติ๊ก

แล้วก็นี่ยังมีอีกหลายคนด้วยกัน

จรวดและหนึ่งในนั้นก็มีประธานติ่ง อีกคนนึงที่เสียแป้งพูดถึงประธานติ่งเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏว่าเขาหายตัวไปประธานติ่งเป็นใครก็คือว่าถ้าไปดูจากข้อมูลที่ทางตำรวจบอกเนี่ย
ก็คือว่าวันที่จะไปชิงตัว นายจรวดเนี่ย
ประธานติ่งเนี่ยก็ไปด้วยนี่แหละนะครับในข่าวบอกว่าเห็นเอาปืนของตำรวจในระหว่างการต่อสู้ตอนนั้นเนี่ยเอาไปด้วยนะครับค่ะ
ประธานติ่งตอนนี้ปรากฏว่าไปตรวจสอบเขาหายตัวไปไม่มีใครตามเจอ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยืนยันว่าประธานติ่งนั้นเป็นคนดีนะครับไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลแต่อย่างใด
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงแต่ปรากฏว่าบ้านก็ปิดเงียบนะครับถูกล็อกอยู่
ทางชาวบ้านเนี่ยคุณพยมใจแป้นนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าประธานติ่งนั้นย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณยี่สิบปีแล้ว
เป็นคนดีนะครับไม่ค่อยสูงสิงกับชาวบ้าน
ระหว่างที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลปรางหมู่
เป็นสอทอเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลแต่อย่างใด
ส่วนบ้านของประธานติ่งนั้นจะอาศัยอยู่กับภรรยาเพียงแค่สองคน
แต่ว่าประธานติ่งนั้นหายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วครับ
แกมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว กี่สิบปีได้ไหม เนื้อเหรอ อ๋อปกติแกอยู่กับใครอะ อยู่กับเมีย แกเป็นผู้มีอิทธิพลไหม ได้ปีแล้วครับ เลือกครับ ครับ อยู่กับเมียแก ครับ ไม่ครับ
จากนี้ครับทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของสธบรรจงนะฮะ
ซึ่งเป็นญาติกับประธานติ่งครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะฮะ
พอไปถึงก็ไปพบกับทางภรรยาของสธบรรจงนะครับ
ภรรยาก็บอกว่าทางสอทอนั้นไม่อยู่บ้าน
ที่ผ่านมาครับประธานติ่งเป็นคนดีเล่นการเมืองท้องถิ่นมาหลายสมัย
ส่วนทำธุรกิจอื่นไหมตนเองไม่รู้นะครับ
ส่วนตัวก็เจอกันบ้างปีละประมาณครั้งสองครั้งครับ
ทุกครั้งที่เจอกันก็ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องส่วนตัว
โดยตนเองและสธบรรจงได้ดูคลิปเสียแป้ง
ที่พูดถึงประธานติ่งก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรนะครับ
เพราะไม่รู้ว่าทั้งคู่หมายถึงว่าประธานติ่งกับเสียแป้งเนี่ย

สองคลิปที่เสียแป้งปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
วันนี้ก็มีความเห็นจากอายการอาวุโส
สำนักงานการสอบสวนสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ

ซึ่งบอกว่าหลังจากฟังสองคลิปเนี่ย
คลิปที่สองมีจุดที่น่าจะเป็นความจริงนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีจดหมายถึงอายการจังหวัดศาลแขวงสงขลา

แต่โดนจดหมายข่มขู่เมื่อสามสิบตุลาคมหลังเสียแป้งหลบหนี
ทำให้เสียแป้งเสมือนเป็นผู้ร้ายที่จะเอาชีวิตข้าราชการระดับสูง
ซึ่งตำรวจต้องมีหลักการว่าไม่สามารถจะเก็บไว้ได้
และจากการติดตามข่าวที่มีอายการบอยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ต้องมีการอัดคลิปชี้แจง
แล้วนอกจากนี้ก็ยังทราบว่าเสียแป้งมีคดีเยอะแต่สั่งไม่ฟ้องหลายคดี
ซึ่งอายการบอยอยู่ในพื้นที่มานานจึงชวนให้สงสัย
ส่วนเรื่องความขัดแย้งของเสียแป้งกับกลุ่มตำรวจที่จะดำเนินการกับเสียแป้ง
จึงเห็นว่าวิธีการต่อสู้ก็คือต้องลื้อคดีค่ะ
ว่าทำไมเสียแป้งถูกฟ้องเพียงคนเดียวเพราะผิดปกติ
ไปจากที่ตำรวจจะส่งความเห็นแย้งเกือบทุกเรื่องหากอายการสั่งไม่ฟ้องค่ะ
ก็

ความขัดแย้งกัน ในกลุ่มตำรวจในพื้นที่กับตำรวจภาค

ให้มีชีวิตอยู่ กลุ่มหนึ่งอยากจะเก็บให้หมดสิ้นซากอันนี้เขา
มาอย่างนั้นนะผมไม่ยืนยันแต่เขาพูดกับผมอย่างนั้นผมไม่อยาก
ไปโทษตำรวจนะนะเพราะว่าข่าวก็บอกว่ามีตำรวจชั้น

ข่าวที่ของผมเนี่ย ก็เป็นระดับนักการเมือง
ในจังหวัดพัทธลุงถามว่าแป้ง
ที่มันหลบหนีมาได้ก็จงตรงอย่างที่พบ.

หนอนคอยบอก อ่าเนี่ยค่ะมุมมอง

ก็ยังแนะนำถึงการตำรวจเอ่อการ
ทำงานของตำรวจด้วยนะคะอาจารย์ปรเมฆแนะตำรวจบอกว่า
คิดว่าไม่นานคงจับตัวได้แล้วก็จะต้องเค้นไปถามตำรวจที่เกี่ยวข้อง
อย่าแถลงข่าวบ่อยอย่าแถลงข่าวมากเกินไปถ้าทำได้
คิดว่าไม่นานคงจับตัวได้ แล้วก็จะต้องเค้นไปถามตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งน่าจะรู้อะค่ะว่าตอนนี้เสียแป้ง
อยู่ที่ไหน นะคะ ครับ คุณผู้ชมครับก่อน
เข้ารายการเราเนี่ยนะฮะรายการของทางพี่อุ๋ยภาค

มีการเชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเสียแป้งนะครับ
ซึ่งก็น่าสนใจนอกจากแขกรับเชิญคนแรกคือผู้ช่วยรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกเนี่ยนะครับรับปากบอกว่าหากเสียแป้งนั้นยื่นคำร้อง
ขอความเป็นธรรมนะครับก็จะติดตามผลให้อีกคนนึงก็คือทนายนะนะครับ
ทางทนายชัดนะครับทนายของเสียแป้งเนี่ยนะครับบอกด้วยว่าเจ้าตัวนั้น
น่าจะส่งคำร้องผ่านมายังตน ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ
โดยทนายของทางเสียแป้งนะครับร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์
เปิดเผยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิครับบอกว่ากรณีเสียแป้ง
พูดผ่านคลิปว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากอายการและตำรวจเป็นคดีที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่กรกฎาคมปีหกสองในข้อหาปล้นนะครับ มีคดีอาวุธปืนด้วย
ตอนนั้นศาลชั้นต้นก็พิพากษาจำคุกไป ยี่สิบ ปี สิบหก เดือน แล้วก็สู้คดีอยู่ในชั้นอุทธรณ์
แต่ว่าไม่มีเรื่องของการชิงตัวผู้ต้องหานะครับหลังจากเสียแป้งหลบหนีไป
ไม่เคยติดต่อมายังตนครับแต่เมื่อปล่อยคลิประบายความรู้สึกออกมาว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตนจึงพยายามสื่อสารไปว่าควรจะทำเอกสารร้องเรียน ให้ให้เห็นนะฮะ อย่างเป็นทางการ
ตนก็เลยติดต่อไปยังผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
นายกรองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์เพื่อจะส่งเอกสารคำร้องเนี่ยให้เสียแป้ง
ซึ่งก็คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เสียแป้งจะส่งเอกสารมาให้
กำลังดูรายการอยู่นะครับ
ด้านคุณธนกฤษบอกว่าไปตรวจสอบเอกสารที่ผ่านมา
พบว่าคำร้อง ฉบับเดิมของเสียแป้ง
ที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในระหว่างดำเนินคดี
ได้ส่งมาถึงรัฐมนตรียุติธรรมในช่วงรัฐบาลรักษาการ
ตอนนั้นเนี่ยคนที่รับผิดชอบในส่วนนี้คือทางอาจารย์วิษณุเครืองาม
ตนจะทำตามจะทำหน้าที่ติดตามเรื่องให้
ได้ข้อสรุปอย่างไรก็จะส่งกลับไปให้กับทางทนายชัด
แล้วเสียแป้งก็ควรจะเข้ามอบตัวเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
หากยังหลบหนีอยู่อาจจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคู่กันครับ เรือนจำนครศรีธรรมราช ร้องร้องเรียนมาที่ที่ที่ผมแล้วเนี่ย นะครับครับ
ผมดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามผลเรื่องนี้ให้
เขา นะครับครบตามกระบวนการที่มีอยู่ผมก็จะแจ้งให้กับทางทนายชัชวาลทราบ เพื่อไปแจ้งแจ้งเขาด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ก็ไปแจ้ง แจ้งแล้วเขา ควรจะต้องมอบ อืม อ่า ครับ
ตัวเขาเขาจะส่งหนังสือเมื่อไหร่ครับพี่ ก็ที่ที่มีการประสานผมมาว่าภายในวันสองวันนี้อาจจะคือเร็วที่สุดก็
อาจจะเป็นภายในสัปดาห์นี้แต่ว่าเหลือ
อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะครับ
ผมก็รออยู่ว่าใครจะติดต่อมา

และผมเชื่อนะครับว่าว่าขณะนี้นะครับเขาดูเราอยู่

เขาดูเราอยู่ผมเชื่อว่าเขาดูเราอยู่